คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนประมาณเก้าโมงกว่า

เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจของสนทุ่งครุนะฮะ
แล้วก็ผู้ช่วยผู้มนวยการเขตทุ่งครุ
ได้รับแจ้งเหตุก๊าซรั่วไหลนะครับ
ภายในสถานีบริการก๊าซธรรมชาติหลักของปตทสาขาทุ่งครุ
ถนนเลียบทางด่วนทุ่งครุแขวงทุ่งครุเขตทุ่งครุกรุงเทพมหานครนะครับ
รุดไปตรวจสอบเลยก็ต้องสั่งการฮะ
ขอรถดับเพลิงจากสถานีดับเพลิงทุ่งครุ
แล้วก็จัดรถดับเพลิงสนับสนุนเข้าจุดเกิดเหตุทันทีคุณ
โอ้โหก๊าซรั่วไหลออกมาแบบนี้นะฮะตกออกตกใจนะค่ะ

ก่อนให้เจ้าหน้าที่ไปทำการปิดวาวจนสำเร็จ
ใช้เวลาในการปิดวาวยี่สิบนาทีนะครับ

เกิดจากการรั่วไหลบริเวณวาวกัส
ของถังบรรจุก๊าซขนาด สามจุดห้า ตัน
และตอนนี้ยืนยันออกมาแล้วนะฮะว่าแก้ไขเรียบร้อยแล้ว
เหตุการณ์เข้าสู่สภาวะปกติ

ไม่เกิดเหตุการณ์ระบงระเบิดแน่นอนนะครับ

แต่ก็ระทึกเหมือนกันนะเพิ่งเกิดตอนสายนี้เองนะครับ